การเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในงานสวดอภิธรรมศพนะคะที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลหนองมะแซวที่อำนาจเจริญ
ชุดสืบสวนสพเมืองอำนาจเจริญปกครองจังหวัดอำนาจเจริญก็ลงพื้นที่นะคะ
เขาบอกว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเมามาก่อนแล้วไม่รู้เมามาจากไหนแต่มางานศพด้วยกัน
เข้ามาถึงงานศพเถียงกันมาตั้งแต่ประตูบ้านนะคะตั้งแต่ยังไม่เข้างานได้ยินเสียงเถียงกันมา
แล้วสามีทำร้ายร่างกายภรรยาก่อน แล้วค่อยเดินเข้าไปเคารพศพข้างใน
ภรรยาเดินตามมาติดติดเลยจนถึงประตูทางที่จะเข้าไปเคารพศพอะค่ะ
ควักเก้ามอมอออกมาบอกมึงคิดว่ากูไม่กล้ายิงใช่ไหม
ปั้งนี่รอยกระสุนลงกระเบื้องแบบนี้เลยค่ะยิงไปหนึ่งนัดลงพื้น
กระเบื้องนี่แตกกระจายใส่คนในงานเจ็บเล็กน้อยกันไป
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนะคะลงพื้นที่ที่บ้านที่จัดงานศพอะค่ะ
ก็มีชาวบ้านเขาจับกลุ่มพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ริมประตูทางเข้าในบ้านที่เป็นจุดตั้งโลงค่ะ
คุยกับนายวิชัยเจ้าภาพจัดงานศพเขาบอกว่า
คือตอนนั้นเนี่ยสวดพระสวดอภิษฐรรมเสร็จอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ชาวบ้านที่ไปร่วมงานเขาก็มานั่งคุยกันคนเถ่าคนแก่ว่าเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำอะไรยังไงกันบ้างก็จะเตรียมงาน
ได้ยินมาแต่ไกลเลยผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันมาจากโรงครัว
ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรก็เห็นว่าเออเรื่องของผัวเมียเนาะ
ฝ่ายชายเข้ามาในบ้านก่อนจะมาจุดทูปเคารพศพ
ฝ่ายหญิงตามมาติดติดอยู่ประตูหน้าบ้าน
ชักปืนออกมาบอกมึงคิดว่ากูไม่กล้ายิงเหรอแล้วยิงเลย
คนกรี๊ดแตกตื่นกันไปหมดเลยค่ะ
พอฝั่งสามีเห็นภรรยาตัวเองยิงปืนหนึ่งนัดพุ่งชาร์จเลย
ทำไงรู้ไหมคะกระโดดถีบ
กระโดดถีบเมียจนล้มลงไปกองกับพื้น
แล้วก็ตามไปทำร้ายร่างกายซ้ำจนสลบ
จากนั้นก็พาเมียส่งโรงพยาบาล
แล้วก็พาคนเจ็บทั้งสามคนไปหาหมอหาใครมาปฐมพยาบาลด้วย ก็ท้ากันว่าเออ มึงเก่งมึงยิงกูโลดนี่อย่างประมาณนี้นะผู้หญิงก็สวนเลยปืนยิงเขาเลย แต่ไม่โดนมันลงพื้น ลงพื้นมัน
สะเก็ดมันก็กระจายไป ถูกแฟนผมแล้วก็คุณยายและหลายคนที่ที่นั่งตรงนี้ คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาบอกว่า
ดุดันไม่เกรงใจใครสโลแกนนี้ได้ค่ะ
อ้าว ถามเจ้าของเจ้าภาพงานศพเขาบอกส่วนตัวก็รู้จักผัวเมียคู่นี้อยู่แล้ว

เพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
แต่รู้ว่าอยู่เมาทั้งคู่
แล้วมารู้อีกทีคือทะเลาะกันตีกันอยู่ในงานแล้วอะค่ะ
หนึ่งในคนเจ็บเธอบอกว่าตอนนั้นเธอนั่งคุยกับชาวบ้านอยู่
ก็ได้ยินเสียงผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันแล้วแต่ไม่ได้สนใจ

เสียงปืนมันลั่นเข้ามาดังปั้งนั่นแหละ

เก็ดกระสุนนะคะที่มันกระแทกโดนกระเบื้องอะ
มันมาเฉียวโดนขาเธอแบบนี้ค่ะ
เธอบอกดีนะสามีคนก่อเหตุเนี่ยมาระงับเหตุไว้

พ่อสามีบอกว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายปกติไม่ค่อยทะเลาะกันนะ
แต่เมื่อวานไม่รู้ไปเมาที่ไหนมาจริงก็เลยทะเลาะกัน
ลูกสะพ้ายเองก็เป็นคนอารมณ์ร้อนแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นมายิงกันแบบนี้อะ
ก็คงต้องให้เขาปรับความเข้าใจกันเองเรื่องผัวผัวเมีย
เป็นผู้หญิงว่าต้องเจ็บว่าต้องเดือดร้อน ผู้ชายต้องเดือดร้อน แบบใดก็ได้
ก็คือให้เขาใจเย็นใจเย็นคุยกันคุยกัน
เขาจะเอาเรื่องกับเราผมก็บริวาร
ตอนนี้ฝ่ายภรรยายังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
คนเฝ้าก็คือสามีค่ะนอนเฝ้าเมียอยู่นะคะ
ทางคดีเนี่ยตำรวจสภเมืองอำนาจเจริญบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าฝ่ายภรรยาเข้ามอบตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
แต่ว่าต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาว่ามีอะไรบ้าง

อันนี้สภาพภรรยานะคะ ปูดบวมช้ำไปเลยจ้ะ คือถ้าสามีกับภรรยาไม่ติดใจเอาความอะไรกันเนี่ยก็ ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ว่ากันไป ตาม ตามเรื่อง คดี แต่ทีเนี้ยชาวบ้านเขาบาดเจ็บไง ไอ้อันนี้มันมัน ก็ไม่ได้ เป็นคดี ใช่ไหมคะ อืม อ่าใช่

แต่มันจะมีประเด็นเรื่องยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

นี่มันมีอีกหลายเรื่องมันมันไม่สามารถดูได้แค่ว่า
สามีภรรยาไม่ติดใจเราไม่แจ้งความกันนะ
ซึ่งตำรวจต้องไปดูว่าข้อหาไหนที่มันยอมความไม่ได้ ใช่